อืม แต่เตือนหน่อยนะพี่เบิร์ต อย่ากลาง อย่ากลาง ค่ะ เอ้ย
อันนี้คือดอมเตือนพี่ อย่าเจ้ายศเจ้าอย่าง อันนี้คือเตือนพี่เหรอ
เปล่าคุณพิธาเขาเตือนเตือนใครเขาเตือนว่าที่สอสอไง
ทั้งหมดเลย ที่จะไปทำหน้าที่ในสภาในรอบนี้
คุณผู้ชมฮะ แล้วก็ต้องบอกด้วยนะว่าใหญ่กว่าเราคือพรรค
ใหญ่กว่าพรรคคือความคาดหวังประชาชน คุณพิธาเขาบอกแบบนี้เลย โอ้
เพราะอะไรเพราะรอบนี้ก้าวไกล๑๕๒เสียงนะ
จนถึงตอนนี้เนี่ย เพิ่มจากเดิมมาเมื่อตอนปีหกสองนี้เพิ่มมาเยอะมาก
แล้วทีนี้ก็อาจจะมีบางคนยังทำตัวไม่ถูก
ว่าอยู่ในสภาต้องทำตัวอย่างไรนี่แหละครับพักเก้าไกล
เขาก็พานะทั้งว่าที่สสแบ่งเขตว่าที่สสบัญชีรายชื่อ
สมาชิกพรรครวมไปถึงอดีตผู้สมัครสสของพรรคด้วย
ไปกันเลยสัมมนาที่พัฒนากอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ทอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
ก็ตลอดสุดสัปดาห์นี้คุณผู้ชมฮะสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด
พฤษภาคมนี้เขาจะอบรมที่นี่กันเป็นเหมือนเวิร์คชอป
ใช่ค่ะ เตรียมความพร้อมบทบาทหน้าที่การทำงานในสภาครับ
แล้วคนที่มาอบรมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกล
รวมไปถึงเลขาธิการพรรคอย่างคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนครับ เขาก็จะคุยเรื่องอะไรบ้างล่ะ
หารือแลกเปลี่ยนสำหรับคนที่ลงสมัครในเขตนั้นๆแล้วได้รับชัยชนะ
รวมไปถึงคนไหนคนไหนสอบตกเนี่ยก็ต้องมาถอดบทเรียนกัน
แล้วก็จะไปฉลองชัยชนะด้วยที่ได้รับการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ
คุณพิธาก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนในความสำเร็จของพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งนี้
แล้วก็ถือว่าทำได้ทะลุเป้าใครจะไปคิดล่ะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมว่า
ก้าวไกลจะมาเป็นที่หนึ่งอะ ในการเลือกตั้งครั้งนี้เขาก็เลยจะต้องออกไปขอบคุณประชาชนครับอืม
แล้วไม่ต้องรออะไรเลยนะเริ่มทำงานได้เลย ทำงานได้ทันที ค่ะ
ไม่ต้องรอให้กกตรับรองผลการเลือกตั้งครับแล้วคุณพิธาย้ำว่า
สสของพรรคทุกคนเนี่ยที่จะไปอยู่ในสภาต้องห้ามทำตัวกลางห้ามเจ้ายศเจ้าอย่าง
และท่องจำประโยคนี้ก็คือใหญ่กว่าเราคือพรรคใหญ่กว่าพรรคคือความคาดหวังประชาชน
จำไว้ให้ดีหลังจากนี้จะไปเดินสายพบสภาอุตสาหกรรม
สภาหอการค้าไทยกลุ่มแรงงานแล้วก็กลุ่มวิชาชีพต่างๆที่
เขาบอกว่าเป็นไปร่วมงานพรายนะแล้วก็ไปเดินขอบคุณประชาชนให้มากที่สุด
ในฐานะว่าที่นายกคนต่อไปครับแล้ววันอาทิตย์นี้คุณผู้ชมครับ
ไปตามจุดต่างๆเพื่อขอบคุณประชาชนที่มอบความไว้วางใจ
แล้วเลือกพวกเขาเข้ามาครับ ส่วนการจัดสรรเก้าอี้
รัฐมนตรีกระทรวงต่างๆกับพรรคร่วม รัฐบาลเนี่ย เฮ้ยไม่จริงไม่
ขาธิการพักเก้าไกลเขาออกมาไม่มีไม่มี
เอ็มโอยูมีไอ้เรื่องแบ่งกระทรวงไม่มีหรอก
แต่ว่าคุณผู้ชมที่เขาดูข่าวการเมืองมาเขาก็บอก

ก็ต้องคุยแหละแต่ว่าไม่ได้มาบอกหน้าสื่อแบบนี้
ว่าตอนนี้เราคุยเรื่องกระทรวงกันแล้วเออ
จาจัดทำ เอ็ม โอ ยู เท่านั้น แล้วตอนนี้พรรคก้าวไกลเขาก็ส่งตัวร่างนะตัวร่าง ค่ะ
ลองไปดูว่ามีอันไหนต้องปรับแก้
มีอันไหนต้องเพิ่มเติมมีอันไหนยังไม่ลงตัวไหม

หลายกระทรวงอันนี้ที่คุณชัยธวัฒน์บอกนะและพยายามจะจัดลำดับความสำคัญ
เพื่อดูว่ากระทรวงไหนที่มันจะไม่ทับซ้อนกับพรรคอื่นครับ ซึ่งพรรค
พรรคก้าวไกลเนี่ยนะกำลังรอวาระจากพรรคร่วมก่อนจะสรุปหารือร่วมกัน
คุณผู้ชมก็คือวันจันทร์วันจันทร์เดี๋ยวได้เห็นแน่นอน ค่ะ
ซึ่งการที่บอกว่าไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ใช่แค่คุณชัยธวัฒน์นะคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็เรื่องของคุณวิโรจน์อะพี่เบิร์ตคุณวิโรจน์ที่จะนั่ง รัฐมนตรี มหาดไทย ยังไงยังไง ท่านมทหนึ่งนะ
แสข่าวกระแส เขาบอกว่าไม่ได้กำหนดตัวตามที่เป็นข่าวนะ เออแสดงว่าพี่เบิร์ตน่าจะมั่ว เอาเหรอ
อันนี้ที่คุณชัยธวัฒน์บอกนะเออคุณชัยธวัฒน์บอกว่าไม่ จริงไม่จริง ยังไม่ได้มีการกำหนด เออเออ
ตัวรวมไปถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ครับ
ฟังกันอีกรอบหนึ่งฟังคุณชัยธวัฒน์หน่อยครับ
จะเป็นการคาดการณ์กันไปเองของสื่อมวลชนหรือว่าผู้สนับสนุน
ครับผมก็เห็นอยู่บ้างในทวิตเตอร์เสนอคนนั้นคนนี้เป็นเป็นประธานสภาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่ายืนยันว่าการพูดคุยกันยังไม่ไปไกลถึงขนาดนั้นเลยนะครับ
นี่ใช่ไหมที่คุณชัยธวัฒน์ดุพี่

ออกมั่วใช่ไหม เออถ้าออก เอออย่าเพิ่ง คาดการณ์ไป
ออกมาวิโรธตีตายเลย
คุณผู้ชมการเมืองก็นะดูและคาดการณ์กันไปนะครับ